เพราะสัปดาห์นี้ฝนยังคงตกชุก

สังเกตว่าวันนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

แล้วก็มีฝนกระจายตัวตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างของภาค
ปัจจัยหลักที่เหนียวนำให้ฝนตกชุกแบบนี้เนี่ย
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับที่ตอนนี้ยังคงหอบเอาความชื้นพัดเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ความชื้นเหล่านี้นะครับเข้ามาเจอกับอากาศร้อนลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
และนอกจากฝนแล้วใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
เพราะว่าคลื่นก็จะสูงขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
คลื่นนั้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร

ปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่นอกจากจะทำให้ฝนตกชุกแล้ว
อากาศค่อนข้างที่จะเลวร้ายเลยทีเดียวก็คือเรื่องของการก่อตัวของร่องฝนนะครับ

หนึ่งสิ่งที่หลายคนมักจะละเลยกันก็คือการดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้
มักจะเกิดปัญหาไฟฟ้ารั่วไฟดูด
ซึ่งนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน

ฟังคำตอบนี้พร้อมกันกับการไฟฟ้านครหลวงครับ
ในช่วงพายุลมแรงนะฮะแล้วก็มีฝนตกบ่อย
ก็อยากจะฝากให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ

เราก็ควรจะหมั่นตรวจสอบดูอุปกรณ์ไฟฟ้า
และสายไฟฟ้าทั้งภายในและก็นอกบ้านเรานะ
ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและมั่นคง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเกิดภาวะเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมได้
ในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ถ้าระดับน้ำสูงผิดปกติใกล้กับตำแหน่งของที่ท่านวางอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย
ก็ควรจะรีบย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นให้พ้นจากน้ำ

กรณีที่พบผู้ประสบเหตุไฟฟ้าดูด

ห้ามนำมือเราไปสัมผัสโดยมือเปล่า

หรือว่าไปสัมผัสกับตัวนำที่ทำให้เกิดเหตุไฟฟ้าดูดโดยเด็ดขาดนะฮะ
ท่านจะต้องรีบดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้า
โดยวิธีดึงปลั๊กออกนะฮะ
หรือว่าไปปลดเบรกเกอร์หรือว่าปลดคัทเอาท์ออก

เราอาจจะใช้ผ้าแห้งเนี่ยพันมือเราให้หนาๆนะฮะ
แล้วก็ผลักหรือว่าดึงผู้ประสบเหตุออกจากจุดที่เกิดเหตุนั้น
ตอนนี้นะฮะเราก็มีการพัฒนาในเรื่องของงานบริการสารสนเทศนะครับ
ซึ่งสามารถใช้งานสะดวกสบายบนสมาร์ทโฟน
จะทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถแจ้งปัญหาไฟฟ้าดับได้สะดวก

แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปดำเนินการแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว
พร้อมทั้งยังสามารถติดตามความคืบหน้าของการแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับ
คำแนะนำนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
เพื่อที่จะลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากสภาพอากาศที่แปรปวนแบบนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ